ไม่ต้องลำบากเหมือนกับสัตว์ในสวนสัตว์ในฉนวนกาซ่านะครับ
เพราะว่ามีหาดเฉพาะให้กับพวกมันได้ไปพักผ่อนกับเจ้าของ
โดยก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ก็จะห้ามนำสุนัขเข้าไปนะครับ

ที่เปิดให้สุนัขพร้อมกับเจ้าของได้เข้าไปพักผ่อน
ซึ่งนอกจากพวกมันจะได้เล่นน้ำอาบแดดแล้ว
ยังมีทั้งเบียร์สุนัข แล้วก็ไอศครีมเอาไว้ปรนเปรอพวกมันอีกด้วยครับ
นี่คือชายหาดสุนัขแห่งแรกของโครเอเชีย

เมืองเล็กๆ ชายฝั่งทะเลอาเดรียติก
ชายหาดแห่งนี้คือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยอดนิยมของสุนัขหลากหลายสายพันธุ์รวมทั้งมนุษย์
ในวันที่อากาศร้อนเจ้าตูบหลายตัวจะลงเล่นน้ำในทะเล
แต่บางตัวก็ถือโอกาสขึ้นไปนั่งบนแพรยาง
และอาบแดดไปพร้อมๆกับเจ้านายของมัน
ที่ให้การต้อนรับทั้งคนและสุนัข
โดยที่นี่สุนัขจะสามารถนั่งพักใต้ร่ม
พร้อมกับดื่มเครื่องดื่มสุดพิเศษ
สนัฟเฟิล หรือเบียร์ของสุนัข
เครื่องดื่มยอดนิยม ซึ่งผลิตมาจากเนื้อวัวหรือเนื้อไก่
โดยที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
และมันยังสามารถลิ้มลองรสชาติของไอศครีม
ไปพร้อมๆกับเจ้านายของมันได้ด้วย
ก่อนที่จะกลับไปเล่นน้ำทะเลต่อ
นางสาวมิเรล่า ปายาเซโทวิก
นักท่องเที่ยวจากเยอรมนีได้เล่าว่า
เธอคิดว่าชายหาดสุนัขแห่งนี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์
เพราะมีโรงแรมรีสอร์ทหรือชายหาดเพียงไม่กี่แห่ง
ที่อนุญาตให้เธอสามารถพาสัตว์เลี้ยงของเธอ

ซึ่งเธอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษมาก

จะได้ดื่มดำกับแสงแดดและท้องทะเลไปพร้อมๆกันแล้ว

ยังได้พบกับเพื่อนใหม่ๆและได้เล่นสนุกด้วยกันด้วย

ขณะที่เธอกำลังค้นหาสถานที่ที่เธอสามารถใช้เวลาในช่วงวันหยุด
ไปพร้อมๆกับสัตว์เลี้ยงของเธอได้
และเธอคิดว่าชายหาดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมาก
เจ้าตูบของเธอก็รักชายหาดแห่งนี้
มันชอบลงเล่นน้ำ แล้วก็กินไอศครีมและดื่มสนัฟเฟิล
ต่างจากที่เยอรมนีบ้านเกิดของเธอ ซึ่งจะไม่มีสถานที่แบบนี้
แม้ว่าโครเอเชียจะเป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากยุโรป
แต่ชายหาดริมทะเลอาเดรียติกส่วนใหญ่
มักจะไม่อนุญาตให้พาสุนัขลงไปเล่นน้ำด้วย
ชายหาดสุนัขในเมืองควิดเวกาแห่งนี้จึงถือเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มาก
นายอีกอร์ มอนทานารี คเนช เจ้าของร้านมอนตี้บีชบาร์ได้กล่าวว่า
สิ่งที่ทำให้ชายหาดแห่งนี้พิเศษยิ่งขึ้นไปอีก

ซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมกลุ่มคนรักสุนัขถึงได้ชอบที่นี่มาก
พวกเขาไม่ต้องการชายหาดอื่นๆที่อยู่ห่างไกลออกไป
เพราะตรงนี้มีทั้งที่จอดรถและมีทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ
ในยามเย็นเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า
เจ้าตูบที่เหน็ดเหนื่อยจากการเล่นน้ำต่างก็กลับบ้านไปพักผ่อน
แต่พวกมันกำลังรอคอยที่จะกลับมาที่นี่อีกครั้งในวันรุ่งขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน